คุณป้องนวัดนะคะได้ฉายาคนนอกใจเมียแห่งชาติไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ป้องเนี่ยอยากจะได้ฉายาดีหรือเปล่านะคะ

พี่ป้องบอกว่าโอ๊ยก็ผมก็เล่นตีบท
ได้หรือยังล่ะหนามทุเรียนนะพี่ป้อง
คุณผู้ชมและล่าสุดนะคะที่ทำเอาหลายคนเนี่ยโอ้ยเป็นที่ฮือฮาเหลือเกิน
มาขอร่วมแจงแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ด้วยว่า

เอองานนี้ค่ะทำเอาหลายคนอดคิดไม่ได้ว่า

ก็แซวอำกันนะว่าแบบตัวจริงเหรอ

ใครเริ่มกิจการใหม่ทำงานใหม่ก็อวยพร

เบาแล้วกันเขามีแฟนแล้วนะคะ

รับบทบาททาดากลับถูกเม้นด่าแท้

ที่แสดงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ บทนี้มันก็โดนอยู่แล้วนะฮะอย่างอย่างโตเวอร์ชันไต้หวันเองอะก็โดนจริงๆผมผ่านมาโอ้โหขนาดนี้ไม่มีอะไรผ่านอะไรมาทุกอย่างแล้วครับไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นบทอยู่แล้วแล้วก็ หนักกว่านี้ก็มีมาแล้วนะขอบคุณครับที่ดูแล้วก็อินกันอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็เป็นการแสดงเนาะ เล่นให้เป็นอุทาหรณ์ให้ อย่างที่บอกเคยบอกว่าคน
ที่มีครอบครัวต้องดู หรือว่าคนที่ในชีวิตนี้ฝันอยากจะมีครอบครัวเนี่ยก็ต้องดูอย่างตัวผมเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้จากบทเรื่องนี้เยอะ

จบดีมากเลยนะคะดูให้เป็นตัวอย่าง
แล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าพี่ป้องค่ะ
รับบทนี้แล้วรุ่งก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะ

ต้องยอมรับเลยนะคุณคือแจ้งเกิดดารา
หลายคนจริงขนาดน้องคน
ที่มารับบทเป็นคู่กัดคนใหม่ของกัญญานี่นะคะ
ออกมาเบรกเดียวแวบเดียวโอ้โห

กำลังได้สายาใหม่ว่าเป็นสามีแห่งชาติคนใหม่นั่นเองนะคะ